ผมว่าเปลี่ยนอารมณ์บ้างดีกว่าไปหาของกินอร่อย
เดี๋ยวผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังเองกับที่นี่
เขาบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยเด็ดไม่เหมือนที่อื่น
จะดูน่ากินน่าทานขนาดไหนไปติดตามกันเลยในช่วงตลอด กิ น ตลอด กิน

คุณผู้ชมครับร้านนี้ชื่อว่าร้านเตี๋ยวบ้านนอก

บรรยากาศเป็นอย่างนี้คนเพียบ
แล้วดูเขาเสิร์ฟมาแต่ละชามใหญ่โต

เขาบอกว่าร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนน
เมนูเด็ดของทางร้านไปแล้วต้องสั่ง
บะหมี่หยกซี่โครงศอก
ศอกจริง ใช่เพราะว่ายาวเป็นศอกเลย
นี่เทียบไม่เห็นเลย เอาเอาศอกมาวางทาบเลยอะ
ผมว่าไม่สามารถใช้
ตะเกียบทานอย่างเดียวได้แล้วเป็นผมผมใช้มือเลย
มือจริงมือเลยกัดเลยฉีกเลย
เขาบอกว่าเสิร์ฟมาพร้อมกับซี่โครง
ชิ้นยาวเกือบศอกแล้วเขาเนี่ยตุ๋นจนเปื่อยหมดแล้ว
คือแทบจะเอาใช้ลิ้น

หอมละมุนลิ้นด้วยนะรับประทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ขายในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทสมน้ำสมเนื้อ
สมราคานะครับอะตามต่อด้วย
เตี๋ยวต้มยำแดงเพลิงเป็นยังไง
แดงเพลิงจริง อารมณ์เหมือนเย็นตะโฟแห้ง เป็นเส้นบะหมี่แล้วก็น้ำต้มยำสีแดงจัดจ้าน ใช่ใช่ เออน่ากินน่ากิน
ราคา ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า บาทสำหรับชามนี้ไปต่อไปต่อ
ยังมีอีกบะหมี่ชาโค
หมูชาบู เขาบอกว่าเป็นเนื้อสันคอ
หมูสไลด์บางพิเศษจัดเต็มวางอยู่บนเส้นบะหมี่
สีดำก่อนทานนะนี่
ราดด้วยน้ำซุปจากกาแบบนี้
เส้นดำโอ้โหเหมือนเส้นสปาเกตตี้ที่ผัดกับกับ
หมึกดำอะดำอะเออเอาเอา
แล้วเขาบอกว่าขายราคาหกสิบห้าบาทผมก็บอกอีกเลยว่า
คุ้มมากราคาแบบนี้กับ
ลักษณะแบบนี้ถือว่าไม่แพงนะครับ
เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ต้องสั่งกันอะนอกจากนี้ยังมีเมนูอื่น
พร้อมทั้งเครื่องดงเครื่องดื่มเพียบเลย
แล้วถ้าไปกินของขาวเขาแล้วอย่าลืม
ตบท้ายด้วยของหวาน ไอติมบ้านนอก

มันเป็นไอติมแบบบ้านๆอะโรยด้วยแบบถั่วบ้าง

แบบนี้ไอติมกะทิมันต้องอย่างนี้จริงคุณผู้ชม
มีโอกาสลองไปทานกันดูร้านนี้นะครับ
เปิดให้บริการทุกวันเวลาสิบโมงเช้า
จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาแต่ วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกของทุกเดือนขอหยุด แต่
หยุดไปดูไทยรัฐทีวี ใช่ตอนบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ลุ้นรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลหน่อย ถูกต้องไอ้วันที่เขาจะประกาศรางวัล
ขอหยุดวันหนึ่งแต่วันอื่นเปิดทุกวันจ้า
ไปให้ถูกที่ถูกเวลานะคะคุณผู้ชม